โอเคครับ

อ่าพูดถึงที่มาของธุรกิจวันนี้ฮะ
วันนี้นะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ
ของเอ่อการที่เราได้มาตอกย้ำความสำเร็จ

เรายังได้มีโอกาสเปิดตัวสินค้า
ก็เอ่อน่าจะเป็นเครื่องยืนยันได้อย่างดีครับว่าวันนี้
เพราะว่าเรามีเรามีผลิตภัณฑ์เพื่อคุณแม่ทุกคน มามาอีกเยอะ
แล้วก็เรา ให้คำมั่นสัญญาว่าเราจะอยู่ตรงนี้
แล้วก็ช่วยเอ่อเพื่อที่จะช่วย support คุณแม่ทุกคน
ต่อต่อไป คุณแม่ครับเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นที่มาของเรื่อง จุดเริ่ม ก็
ต้นของธุรกิจ ดีใจนะคะที่ธุรกิจของเราที่เราทำมาด้วยความตั้งใจเนี่ย
ประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รับการยอมรับจากคุณแม่ทุกท่าน
ทั้งคุณแม่ที่เหมือนมีความสมัยใหม่ก็ให้ความเชื่อมั่นทางด้านวิตามินของเราค่ะ
ก็เอ่อท่านประธาน ก็ มีอะไรอยากจะกล่าวนิดนึงนะฮะ ประธาน บริษัท ประธานกล่าวไหม ลูก ขอบคุณค่ะ พูดเลยไหม คะ เอ่อฮัลโหล ฮัลโหลไหมคะฮัลโหล ประธานตื่น เต้นไหม ฮัลโหล ฮัลโหล อยากจะ
พี่ๆทุกคนไหมคะ ให้พี่ต้าฝาก
ฝากธุรกิจนะฮะ อ๋อครับก็อืม ยังไง
ทุกท่าน แล้วก็ครอบครัวทุกครอบครัว

เราก็สัญญาที่จะ ทำผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ
แล้วก็มีความรับผิดชอบกับทุกๆผลิตภัณฑ์ของเราครับ
วันนี้ก็ก็ก็ถือว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่งที่เอ่อผมเองก็ทั้งภูมิใจนะครับ
แล้วก็ดีใจที่แล้วก็ไม่คาดคิดด้วยนะครับว่าเราจะมีกันได้ถึงวันนี้
ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆอีกครั้งหนึ่ง

เอาพี่หวานออกก่อนไหมหรือว่าอยู่ด้วยกันได้เอาพี่หวานกับลูกออกก่อน โอเค ได้ขอบคุณ ไปกับลูกก่อนดีกว่า
มากครับ บายบายบายบายก่อน บายบาย บายบายไหมคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ นี่จุ๊บจุ๊บนี่ลูก
เอ้าไม่รู้ จุ๊บจุ๊บ บอกแล้ว ไอ้นั่นน่ะเนี่ย
ผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า ก็เป็นความตั้งใจของของครอบครัวนะครับที่ จะดำเนินคดีให้ถึง ให้ถึงที่สุด
คืออยากจะขอเท้าความนิดนึงก่อนนะ
ก็คือ ตัวผมเนี่ยผมก็ไม่ไม่ไม่ไม่รู้หรอกว่าเหตุผล ของของของเขาเนี่ยมันคืออะไร
แต่ว่า ในขณะที่ตอนเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นน่ะกับเราเนี่ย
ตอนนั้นภรรยาผมก็ท้องลูกอยู่ ท้องแก่พอสมควร เออ
แล้ว อย่างที่ว่านะภาวะของคนท้องเนี่ยบางที
เขามีความระแวดระวังกับอันตรายเนี่ย
ก็มีความ เอ่ออ่อนไหวต่อเรื่องนี้สูงมาก
แล้วมันมันมันมันกระทบกับเราเราหนักมากอะผม
รู้สึกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับใคร อืม
ผมก็คิดว่า กฎหมายกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันจะช่วยเราได้
ผมก็ยืนยันอยู่ตรงนี้ครับว่านี่คือสิ่งที่เราเราจะดำเนินการต่อไป

ปักหลักอยู่ครับ สิ่งที่เรา เราได้มีโอกาสได้ขึ้นศาลหรือยังฮะได้พื้นที่
หรือว่าให้ทนายเป็นตัวแทนสำหรับฉันนะ ก็มีทนายที่เป็นตัวแทนครับ แล้ว
คนที่เคยรู้จักกันมาคบหามาแล้วแบบเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอะไร
ตอนที่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น

แล้วเราก็ต้องไปหาที่อยู่ใหม่อะ

กับลูกกับภรรยา

เราต้องการดำเนินคดีตามกฎหมาย

ก็ควรจะได้รับผลของการกระทำของเขา
เป็น ในตอนนี้นะครับเป็นข้อหา ทำให้เสียทรัพย์
ครับก็ ก็ปกติอะ

ถ้าวันหนึ่งเราเราเดินไปแล้วเราทำให้ทรัพย์สินของคนอื่นเสียหายเนี่ยก็มี

ที่เป็นความผิดต่อทรัพย์สินของบุคคลนั้น
แล้วเราอยู่อยู่เฉยๆเราคงไม่ไปทำให้ทรัพย์สินใครเสียหายครับ
ข้อหาเดียวใช่ไหมที่เราแจ้งความดำเนินคดี ครับ

เป็นคดีความแล้วตัวน้องพยายามที่จะติดต่อเพื่อขอเคลียร์กับตัวพี่ต้าบ้างไหมครับ

แล้วตรง
แล้วศาลจะนัดเมื่อไหร่ ใช้หรือว่าต้องมีอะไร เอิ่ม
ผมเองก็พูดในเรื่องของของคดีเนี่ย รายละ
อาจจะไม่ไม่สมควรในในในลักษณะของผมนะที่ที่จะเป็นคนพูด
ผมให้ให้ให้ทนาย พูดเรื่องนี้ดีกว่าเกี่ยวกับเรื่องของการชดใช้กันอะไรอย่างเงี้ยว่ามันจะไปจบตรงไหน
แต่วันนี้ผมก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าเจตนาผมคือการดำเนินคดีต่อ
แน่นอนมันมีความยืดเยื้อ ซึ่งผมเองไม่ได้ตั้งใจให้มันคือไม่ได้มีความเราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเลย
แต่โอเคครับเข้าใจว่าบางครั้งมันก็มีความล่าช้าแต่ตอนนี้มันกำลังดำเนินต่อไปแล้ว
ผมก็เชื่อว่าผมจะได้รับความยุติธรรม

ไปเจอกับเขาอะไรเงี้ยโอเคได้

เดี๋ยวจะเป็นความการท้าทายหรืออะไรเงี้ยผมไม่ได้

ผมไม่ได้ดราม่าหรืออะไรด้วยนะครับ
แต่ผมรู้สึกว่า เอ่อ เป็นมันเป็นสิทธิของผมอะในฐานะคนไทยแค่นั้นเองอะ
แล้วเราเราเข้าใจในสิทธิของเรา

มันไม่มีใครควรจะโดนอะไรแบบนี้
แล้วมันผิดกฎหมายก็ผิดกฎหมายก็แค่นั้นเอง
ไม่มีอะครับไม่มีอะไรจะพูด
โอเคครับ ไม่มีอะไรจะพูด ไม่มีครับ